ผลพวงจากมติจากผลมติของที่ประชุมรัฐสภา
เรื่องข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบ
ซึ่งก็ปรากฏว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่ง
ได้เข้าชื่อกดดันรัฐสภา
บอกว่าอย่าเอาการเมืองอยู่เหนือกฎหมาย
แล้วก็เรียกร้องให้ยกเลิก

มาอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูล
เพื่อไม่ให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิม
อาจารย์หนึ่งร้อยสิบห้าคนจากสิบเก้าสถาบันค่ะคุณผู้ชม

ค้านมติของสมาชิกรัฐสภา
ยกข้อบังคับการประชุมอยู่เหนือรัฐธรรมนูล
ทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิมได้
เหตุผลที่เขายกมาเนี่ยมีห้าข้อนะคะ
ก็คือเหตุที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ
กำหนดว่ายติที่ตกไปแล้วไม่ให้เสนอซ้ำอีก
เพราะการเสนอยติใช้เสียงสสเพียงสิบคน
จะทำให้มีการเสนอยติซ้ำมากเกินไป
ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
บรรยัติในรัฐธรรมนูลเป็นการเฉพาะ
และต้องมีเสียงรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรคือใช้เสียงสสห้าสิบคน
เพราะฉะนั้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่ยติ
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบ
ข้อสองก็คือรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิม
ดังนั้นการที่รัฐสภาลงมติให้เสนอชื่อคนเดิมได้เพียงครั้งเดียว
เป็นการเอาข้อบังคับการประชุมมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูล

ก็คือรัฐธรรมนูญมาตราห้าบัญญัติว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
ถือว่าบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้
และสี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากรัฐสภาตีความข้อบังคับของตนเองขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ที่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาอยู่ในลำดับชั้นที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูล
และรัฐสภาไม่มีอำนาจที่จะตีความรัฐธรรมนูล
และ ห้า การลงมติของรัฐสภาไม่ได้ส่งผลแค่นายพิธาและพรรคก้าวไกล
แต่คือบรรทัศน์ที่ผิดพลาดของรัฐสภาที่ใช้เสียงข้างมากตีความ
ให้ข้อบังคับการประชุมของตนเองใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญค่ะ
นี่คือข้อของอาจารย์นิติศาสตร์ทั้งหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะคะ
มติดังกล่าวเป็นการเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมาย
ขัดต่อรัฐธรรมนูลอันเป็นกฎหมายสูงสุด
และส่งผลไปถึงการสอนนิติศาสตร์ที่ยากจะดำเนินไปโดยปกติ
ก็จึงเรียกร้องให้รัฐสภายกเลิกมติดังกล่าวค่ะ